สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
คืนนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
ทำให้หนุ่มวัยสามสิบปีที่เป็นคนขับเสียชีวิตคาที่นะครับส่วนหญิงสาวที่นั่งมาด้วยการบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพภูกระดึงและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนสายขอนแก่นเมืองเลยในพื้นที่ตำบลห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
ภายในรถเก๋งที่อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินพบนายสถาพรปัตสาอายุ สามสิบ ปี
เสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งคนขับส่วนนางสาวิราวัลขุลิดีอายุยี่สิบหกปี
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนกำลังเดินทางกลับบ้านในตัวเมืองเลย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาถนนลื่น จู่ๆกิ่งไม้หักหล่นลงมาตกใส่หน้ารถ
ทำให้นายสถาพรผู้เสียชีวิตตกใจจึงหักหลบทำให้รถเสียหลักชนเสาหลักลาย
และพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางในพื้นที่ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ทำให้นางสาวกฤษณานินบรรพฤษอายุ สามสิบเก้า ปีคนขับและลูกชายวัยหกขวบเสียชีวิตคาที่
สภาพศพทั้งสองคนมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าส่วนรถพังยับเยิน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำร่างออกมา สอบสวนทราบว่านางกฤษณาผู้ตาย
ซึ่งเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านแท่นกำลังขับรถไปส่งลูกชายที่โรงเรียน
คาดว่าน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อทำล้อหลุด
กระเด็นพุ่งชนรถจักรยานยนต์บนถนนสุวรรณสอนในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาซึ่งล้อรถกระแทกกับนางสาวสุชาดาเกตแย้ม
อายุสามสิบเอ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่หน้าอก
และมีแผลที่หัวเข่าเล็กน้อยรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถหกล้อบรรทุกอาหารสัตว์น้ำหนักสิบตัน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุล้อหลังหลุดกระเด็นไปกระแทกกับนางสาวสุชาดา
ที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานจนได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายด้วยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งคันหนึ่งขับมาตามถนนด้วยความเร็ว
แต่จู่ก็พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจังจนเกิดไฟลุกไหม้
ซึ่งขณะเกิดเหตุมีผู้เห็นเหตุการณ์ถอยรถกลับมา
และพยายามเข้าช่วยเหลือก่อนที่จะขับรถออกไปทันทีไม่นานก็เกิดไฟลุกไหม้รถเก๋งทั้งคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่หมู่สองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุเลยแยกคีรีมาเล็กน้อยมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชนบุรี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมง จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ ซึ่งพบว่ารถได้รับความเสียหายทั้งคัน
ภายในรถพบศพนายภาสกรแซ่เตียวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คนขับเสียชีวิตคาที่ร่างพาดมาที่เบาะด้านหลัง คล้ายกับพยายามหนีออกมาจากรถ
ตำรวจเตรียมตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด โดยเฉพาะก่อนเกิดเหตุได้เฉียวชนกับรถคันอื่นจนเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าหรือไม่